คุณผู้ชมต้นปีแบบนี้หลายคนก็บอกว่าอุ้ยปีนี้ปีชงต้องไปหาทางแก้ชง
มีใครต้องแก้ชงอะไรที่มันแปลกหรือประ
ประหลาดบ้างไหมคะสามีภรรยาคู่นี้เขาเป็นครูนะคะสามีบอกภรรยาว่าเธอเราหย่ากันเถอะบอกอ้าวทำไมเกิดอะไรขึ้นเราอยู่กินกันมาสิบห้าปีมีลูกด้วยกันสองคน
ฉันชงมันต้องหย่าเป็นเคล็ดแก้ชง

กรอบกับสามีบอกว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอดีจะมีทำธุรกิจสร้างหนี้อะไร

เธอจะได้ไม่ติดร่างแหไปด้วยในฐานะภรรยาที่จดทะเบียนสมรสไง

อ่าฝ่ายภรรยาก็เลยโอเคตกลงหย่ากันไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ครับ
มาปีนี้รู้ความจริงว่าอ้าวสามีตัวดีมีผู้หญิงอื่นนี่นะ
ทำเป็นหลอกขอหย่าแก้ชงจริงแล้วคืออย่าไปหาผู้หญิงคนอื่น
คบมานานห้าปีแล้วแล้วเป็นเด็กนักเรียนมหก

ครูเป็นชู้กับเด็กมหก
แล้วก็เลยขอหย่าภรรยาอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ฝั่งภรรยาเล่ามานะ

เรื่องราวเป็นแบบนี้เอาฝั่งของภรรยาก่อน
เขาเล่าให้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราฟังมาบอกว่า
เขามีสามีเป็นครูเหมือนกัน
ตัวเขาเนี่ยเป็นครูพี่เลี้ยงเด็กพิการอบตแห่งหนึ่งในอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
สามีเป็นครูตอนนี้เป็นครูชำนาญการ
เคยอยู่ที่ชุมพรแล้วก็มาอยู่นครศรีธรรมราช
คบกับสามีมา สิบห้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้า
แต่งงานกันปีห้าสองจดทะเบียนเรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมาย
มีลูกคนแรกปีห้าสามมีลูกคนที่สองปีหกศูนย์ไม่เคยทะเลาะกันเลย
จนกระทั่งสามเดือนก่อนสามีบอกว่า
เธอเราหย่ากันเถอะพี่ชงอะพี่ต้องแก้ปีชงมันเป็นเคล็ด
แต่สุดท้ายมาจับได้ทีหลังว่าอ้าวจะชงเชิงอะไรล่ะ
นู่นมัวแต่ไปชงกับเด็กมหกมากกว่าละมั้ง
คบกันมาห้าปีตั้งแต่ปีหกศูนย์
เธอบอกบอกน้องเนมานี่เลยพี่พาไปดูมาดูที่ห้องนอนของพี่นี่

รูปวันแต่งงาน ที่อยู่ในกรอบหลุยที่ปกติทุกคนเวลาแต่งงานก็จะ มีภาพวันแต่งงาน ถ่ายติดเอาไว้อะ อ๋อเออใช่
ฉีกไม่มีชิ้นดีเลยนะ อ๋อจากภาพที่เคยถ่ายคู่กันเนี่ยนะ
เธอบอกเธอทนไม่ไหวเธอฉีกทิ้งเลย
ปัจจุบันสามีเธอต้องใช้คำว่าอดีตสามีแล้วเพราะหย่าแล้วเนาะอดีตสามีเป็นครูชำนาญการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชก่อนหน้านี้เป็นครูอยู่ที่ชุมพรจุดนี้แหละ ตั้งแต่ไปเป็นครูที่ชุมพรนี่แหละ พฤติกรรมเปลี่ยนเหมือนหมดรักพี่อะ
และสามีชอบบ่นพี่บ่อยๆว่าพ่อแม่พี่ชอบไปก้าวก่ายชีวิตเขาไปยุ่มย่ามกับชีวิตเขา
ทำให้เขาอึดอัดทำให้เขาเดือดร้อนพี่เองก็รู้สึกผิด และหลังหลังก็เริ่มทะเลาะกันบ่อยขึ้น
ไม่เข้าใจมากขึ้นจนกระทั่งอดีตสามีมาขอพี่หย่า อ้างว่าแก้เคล็ดปีชงบอกว่ารักพี่เหมือนเดิม
จะดูแลลูกเหมือนเดิมและอ้างว่าจะกำลังจะสร้างหนี้ไม่อยากให้พี่ติดร่างแหไปด้วย
พี่เองก็รู้สึกผิดที่พ่อแม่ไปก้าวไก่อะไรใดก็เลยอะก็ได้ในเมื่อมันแค่แก้เคล็ดนี่
เลยยอมหย่าให้สามสิบกันยายนปีที่แล้ว จนปีใหม่พี่ถึงเพิ่งจับได้ว่าอดีตสามีพี่อะ
พาผู้หญิงที่เป็นเด็กนักเรียนม หก โรงเรียนดังในชุมพรมาเที่ยวที่บ้านเพื่อนที่นครศรีธรรมราช
แล้วลูกสาวคนโตของพี่ที่ที่อยู่กับฝั่งพ่อ เล่าให้พี่ฟังเองว่า เขาเป็นแฟนกันคบกันมาห้าปีแล้ว

ว่าว่าทางฝั่งอดีตสามีเราเนี่ยมีอีกมาก
แล้วก็เราก็ย้ำลูกอีกว่าเออเป็นผู้หญิงคนนี้เหรอ
ลูกก็บอกว่าใช่แล้วลูกรู้ได้ยังไงอะ
ในอินสตาแกรมเพราะเราเป็นคนไม่เล่นอินสตาแกรม
คือตอนนี้ต้องการใช่ไหมคะต้องการความเป็นธรรมจากสังคม
ว่าทำไม ทำไมคนเป็นครูถึงทำพฤติกรรมแบบนี้
เธอยังเล่าด้วยนะคะว่าเธอเคยถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายด้วย
จับหัวเธอไปโขกกับฝาผนังบ้านสามครั้ง
ลูกคนเล็กเห็นเมื่อเดือนสามสิงหาคมที่ผ่านมา
เธอก็เลยต้องรับลูกคนเล็กกลับมาอยู่ด้วยแล้วก็ให้ลูกสาวคนโตอยู่กับพ่อ

บอกเธอไม่มีค่ารถไม่มีค่าเติมน้ำมันรถ

พอดีแบบตาไม่ค่อยดี
เธอก็บอกว่าเออไม่มีแบบว่าค่าน้ำมันรถอะ
สามีบอกว่าได้ทั้งรถได้ทั้งบ้านแล้วแค่นี้มาไม่ได้เหรอ

ตอนให้ตอนอยู่ก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร
ครอบครัวคุณทำผมทั้งนั้นคิดสิอย่าหวังแต่จะเอาอย่างเดียว
ผมทำให้คุณช่วยคุณทุกอย่าง

แค่มาแค่นี้ไม่ได้เหรอจะเอาอะไรอีก
ทุกวันนี้ก็ลำบากอาศัยคนอื่นลูกก็ต้องอาศัยคนอื่นไปส่ง

นี่คือหลักฐานทางโซเชียลที่ฝั่งภรรยาบอกว่า
เป็นชื่ออดีตสามีเธอเนี่ยปีนี้มีเธอดูพลุด้วยกัน
ปีนี้หกหกหนักแน่นอนเรื่องมหาลัยเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง
ไอ้ตัวสีแดงอะเขาบอกเป็นชื่ออดีตสามีอะ
เธอบอกเธอมีหลักฐานจากโซเชียลเยอะนะ
ที่มันมีการยืนยันได้ว่าสองคนนี้นี่เห็นไหม
ว่าเขาคบหากันจริงเขาบอกมีอีกเรื่องหนึ่งเป็นภาพ
อย่างนี้แล้วก็มีตัวตัวปั๊มตรายางไว้ตรวจงาน
เมื่อกี้อันนี้อันนี้คือรูปอดีตสามีที่ติดอยู่ผนัง
ส่วนอันเมื่อกี้คือตัวปั๊มตรายางในการตรวจงาน
คือถ้าสังเกตดีขยายดีก็จะเห็นสัญลักษณ์ต่าง

คือเขาบอกคนเป็นเมียเขาจำได้อะเขารู้อะ
ฟังเราได้คุยกับแม่ของต้องบอกว่าอะไรดี
แม่ยายของฝั่งสามีก็คือแม่ของภรรยานะคะ
แม่ของคุณครูสาวคนนั้นบอกว่าอะแม่ขอชี้แจงหน่อยได้ไหม
เขาบอกว่าพ่อแม่ไปก้าวไก่ชีวิตเขาใช่ไหม
แล้วบอกว่าพ่อแม่ไม่เคยช่วยอะไรเลยมีแต่เขาที่ดูแลลูกสาวใช่ไหม
แม่เล่าแบบนี้แม่ไปกู้เงินทกศมาสร้างบ้านหลังเนี้ย
ให้ลูกสาวกับลูกเขยอยู่แต่ลูกเขยเอาเรื่องนี้ไปด่าทอ
หาว่าพ่อกับแม่เนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้
พ่อกับแม่ไม่เคยทำแล้วฝั่งฝ่ายลูกเขยเนี่ย
ลูกเขยเนี่ยก็บอกแม่ไม่เคยให้อะไรลูกสาวแม่เลย
สาบแช่งแม่ด้วยแม่ไม่ให้ได้ยังไงนั่นลูกแม่ทั้งคน
อืมแม่บอกตอนนี้นะสิ่งที่แม่เสียใจที่สุดก็คือ
สุดท้ายแล้วคุณก็มาทิ้งลูกสาวฉันไม่ดูแลไม่ใยดี
แล้วไปเลี้ยงผู้หญิงอีกคนนึงสงสารก็แต่หลานสองคนนี่แหละ
ก็เสียใจเหมือนนี้ พอลงพ้นสุดท้ายว่า
ก็ไปเลี้ยงโบเด็กกับโลไม่เลี้ยง
ใช่ไปเลี้ยงโบเด็กเนี่ย

เพราะว่าทุกคนต่างก็มีมุมเรื่องราวของแต่ละคนเสมอถูกไหมคะ
มันก็ต้องฟังให้รอบเราติดต่อไปหาอดีตสามีด้วยนะคะ
พูดคุยกันว่าอะฝ่ายหญิงเขาว่ามาแบบนี้เนี่ย
คุณมีอะไรอยากจะชี้แจงบ้าง
ฝ่ายครูชำนาญการที่เป็นอดีตสามีของคุณครูสาวผู้เสียหายนะคะ
เขาบอกกับคุณเนบอกว่าเนฟังพี่นะ
สิ่งที่อดีตเมียพี่เล่าให้เนฟังเนี่ย

สาเหตุการที่พี่ต้องหย่ากับเขาเนี่ย

และขอโทษนะ พี่ไม่ได้เป็นคนขอหย่า
เมียพี่นั่นแหละเป็นคนขอพี่หย่าเอง

พี่ไปเป็นชู้กับเด็กมหกใช่ไหม
ว่าพี่ซุกเด็กไปคบเด็กมาอะไรเนี่ยนะ

ตอนที่พี่ไม่ได้หย่ากับเขา

ไม่เคยยุ่งเลยแต่หลังจากหย่าแล้ว
สิทธิ์ของพี่หรือเปล่าพี่ไม่มีพันธะแล้วนี่

สิทธิ์ของพี่ใช่ไหมแล้วพี่ขอยืนยันอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ

แน่นอนพี่เป็นครู
พี่ก็มีคุยกับเด็กบ้างตามปกติ
งงคุยงานคุยเรื่องการเรียนการสอน

ไม่เคยคุยกับเด็กในเชิงชู้สาว

ว่าเด็กมหกคนนี้เป็นแฟนใหม่

ฟังจากปากลูกพี่ไหมล่ะ
ว่าแม่เขาเนี่ยบังคับให้เขาพูด
คือประเด็นการหย่าร้างนี่จริง
ถ้าได้สอบถามจากเขาจริงๆอะเขาเป็นคนที่ขอหย่าร้างเองนะครับ

ประเด็นนี้ครับครับผม ครับผม ครับ นักเรียนม หก มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับคุณครูอันนี้

คือผมไม่รู้ว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหน
เขารู้ได้ไงว่าเรามีสัมพันธ์เชิงชู้สาว
ซึ่งถ้าผมคุยกับใครผมต้องมีชู้สาวหมดเลยอะครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ผมขอปฏิเสธตรงนี้
ก็คือแม่ก็ถามกดดันหนูมาว่าแบบ
พ่อมีเมียใหม่แล้วเหรออะไรแบบนี้
แต่ตอนที่แม่พูดแม่จะพูดด้วยคำหยาบค่ะ อ๋อ อันนี้เหมือนแม่พูดนำมาก่อนประมาณนี้ไหมลูก ค่ะ
แม่พูด มาแบบ เป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์ติดต่อกันจนหนูทนไม่ไหวหนูก็เลยบอก
ไปแต่หนูก็ไม่รู้หรอกค่ะ